มีเรื่องช็อกสำหรับคนในวงการบันเทิง
แต่ว่าเป็นเรื่องของคุณฝนธนสุนทร
ต้องสูญเสียคุณแม่ไปอย่างกระทันหันนะครับ

โดยเรื่องราวนั้นคุณฝนธนสุนทรเองก็ได้โพสต์ภาพแล้วก็คลิป
เป็นข้อความอาลัยรักถึงคุณแม่ทองเลื่อนครับ
หลังจากที่คืนวันก่อนคุณแม่เกิดอาการหมดสติเข้าที่โรงพยาบาลกระทันหัน
จนกระทั่งแพทย์นั้นต้องปั๊มหัวใจถึงสามครั้ง
ธาตุไฟแตกจนน้องทนเห็นแม่ทรมานไม่ไหว
โทรมาตามคุณฝนที่กำลังอัดรายการอยู่ที่กรุงเทพ
ซึ่งคุณฝนเองก็ไม่อยากให้แม่ทรมานอย่างที่แม่เคยบอกเอาไว้
ตัดสินใจให้แม่จากไปอย่างสงบครับด้วยวัยหกสิบแปดปี
ทางที่ตัวเธอนั้นก็ใจแหลกสลายครับเพราะเพิ่งจะเจอคุณแม่เมื่อเดือนก่อน
แต่คุณฝนก็มีสปีริตนะครับอัดรายการจนเสร็จ
รู้แล้วนะว่าคุณแม่เสียชีวิตอัดรายการจนเสร็จถึงสามทุ่มนะครับ
ถึงจะมานั่งมาเปิดใจกับคุณแจ๊กกะลีนนะครับ
หลังจากหลายปีก่อนต้องสูญเสียคุณพ่อไปแล้วนะฮะ
หมอให้มาถามว่าถ้าแม่หยุดหายใจไปอีก

ก็คือมันมาจากการช็อตจากการปั๊มแล้วแม่เจ็บ
แต่ถ้าแม่หลับไป ก็ปล่อยให้แม่ไปอย่ายื้อ
เพราะว่าแม่บอกว่าแม่ถ้าแม่จะตายนะลูกแม่อยากหลับไปเลยแบบสบาย
ไม่ต้องเจ็บปวดทรมาน ไม่ได้สั่งเสียเลย
ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจหมดเลย
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติแต่ว่า
นี่คือคนที่เรารักมากไง
แล้วก็จากไปโดยที่เราไม่ได้

ก็เรียกได้ว่าจากไปไม่ทันกลับไปดูใจกันนะนะ
แล้วเช้าวันนี้ครับคุณฝนก็จะเดินทาง
จะบินกลับไปที่บ้านเกิดที่อุดรธานีครับ
เพื่อทำหน้าที่ลูกสาวคนโปรดของคุณแม่ทองเลื่อนเป็นครั้งสุดท้าย
แม้ว่าวันแม่ปีนี้จะไม่มีคุณแม่ให้กอดแล้ว
แต่ว่าคุณฝนก็เชื่อว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว
แล้วแม่ก็จะมีความสุขหากมองกลับลงมาจากฟ้านะครับ เราเป็นพี่คนโตเรายิ่งต้องเข้มแข็ง เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเหมือนแบบเหมือนล้มพับกันหมดแล้ว
บินไปตอนเช้าแล้วก็กะว่าจะไปแต่งหน้าศพให้แม่ ที่อุดรธานี
ใช่ค่ะแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่ที่แม่เคยใส่มาถ่ายรายการกับเราอย่างนี้ค่ะเราจะเอาไป
ทำให้แม่สวยเป็นครั้งสุดท้าย กำหนดสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่ทองเลื่อนจะมีทั้งหมดสามวันนะครับที่วัดโพธิวรารามอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับหลังจากนั้นก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมนี้ก็แน่นอนนะฮะจะมีคนใน
การบันเทิงวงการนักร้องลูกทุ่งไปร่วมไว้อะไร
คุณแม่ของคุณฝนเป็นจำนวนมากทีเดียว
ก็ติดตามบริการได้ในช่วงของข่าวบันเทิงนะ

ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณฝนด้วยนะคะ